กมาสุบมาแกงก็อยาก โอ้โห หน่อไม้ดีมากเลยออกมาช่วงนี้แกงหน่อไม้เลิศ
หลายคนค่ะอาจจะอยากรู้นะคะว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร
จะได้เตรียมพร้อมรับมือตรวจสอบกันเลยดีกว่านะคะ
จากแผนที่อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกหนักหน่อยนะคะแล้วก็เกิดขึ้นหลายพื้นที่ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทยเลยค่ะ
เนื่องมาจากปัจจัยต่างนะคะทั้งมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศ
ภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
อีกหนึ่งปัจจัยนั้นก็คือกระแสลมที่พัดมาจากทางด้านภาคใต้
อบเอาความชื้นของทะเลอันดามันพัดขึ้นมาสู่ตอนกลางของประเทศ
ทำให้ภาคใต้เกิดฝนตกหนักแล้วก็มีฝนฟ้าขนองเป็นระยะครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่
ดูจากกลุ่มฝนนะคะแล้วก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
กระจายกันหมดเลยตั้งแต่ตอนบนตอนกลางรวมถึงตอนล่างของประเทศนะคะ
วันนี้ภาพรวมก็จะมีฝนตกหนักหน่อยตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นเป็นต้นไป
ส่วนวันพรุ่งนี้เช่นกันนะคะจะสังเกตว่าเมฆฝนเนี่ยจะเกาะกลุ่มกันหนาแน่น
บริเวณตอนบนของประเทศนะคะภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่าง
รวมไปถึงแถบภาคอีสานเนี่ยจะเจอกันหนักเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังฝนฟ้าขนองลมกันโชคแรงรวมไปถึงเรื่องของน้ำป่าไหลหลากด้วย
ส่วนเรื่องอุณหภูมิความร้อนค่ะสบายนะคะสามสิบต้นไม่ถึงสี่สิบองศา
ก็มีฝนตกลงมาให้ชุ่มฉ่ำใจค่ะตรวจสอบภาพรวมกันเลยดีกว่าวันนี้นะคะ
การว่าภาคเหนือจะมีฝนมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนภาคอีสานก็ไม่น้อยหน้ากันเลย
ตกลงมาหนาแน่นถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ทั่วทั้งภาคทั้งตอนบนตอนกลางและตอนล่าง
ส่วนภาคกลางฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
เฝ้าระวังมากหน่อยกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ทุกจังหวัดของภาคได้รับผลกระทบคลื่นนั้นสูงสองเมตรนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
เฝ้าระวังกันแถบเพชรบุรีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลา

ส่วนฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงมากถึง สองถึงสาม เมตร
เฝ้าระวังกันที่พังงาระนองภูเก็ตกระบีตรังและสตูน
ตรงนี้จะมีฝนฟ้าขนองหนักหน่อยแล้วก็ชาวเรือ

กรุงเทพมหานครโอกาสเกิดฝนได้ถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส
วันนี้อากาศสบายนะคะดิฉันก็ต้องขอไปหาหน่อไม้กันต่อก่อนดีกว่านะคะ
ก่อนที่ฝนจะตกลงมาเดี๋ยวทำมาหากินไม่ทันนะคะ
สวัสดีค่ะ ไว้แทงบางนอนแหนงมัน